ไปดูเหตุการณ์ที่มีกลุ่มนักท่องเที่ยว
ซึ่งเป็นชาวมาเลเซียเขาขี่บิ๊กไบท์เข้ามาในเมืองไทยกว่า ยี่สิบ คัน
ผ่านด่านที่สงขราเข้ามาจะไปเที่ยวทางภาคเหนือ
แต่ว่าไปเกิดเหตุเสียหลักแหกโค้งที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ส่งผลให้คนขับซึ่งเป็นสามีบาดเจ็บ
ส่วนภรรยานั้นเสียชีวิตคาที่ครับ
เขาขี่กันมายี่สิบคันได้
แล้วก็ผ่านจุดนี้ภาพของกล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพเอาไว้ได้นี่ฮะนี่ครับ

ก็ขี่มาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลักแหกโค้งบริเวณโค้งสวนแตง
ถนนมาลัยแมนครับหมู่สี่ตำบลสวนแตงอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
ซึ่งลักษณะก็จะเป็นโค้งแบบหักศอกหน่อยจะเห็นว่ากลุ่มบิ๊กไบท์ที่ขี่ไปก่อน
คันนี้สิบคันเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันก็มีบิ๊กไบท์คันนี้ก็ขี่เข้ามานะครับ
ขี่มาด้วยความเร็วแล้วก็ไปพุ่งชนเกาะกลางถนนทำให้คนขี่ซึ่งเป็นผู้ชาย
สามีถลายไปกับพื้นบาดเจ็บสาหัสแขนขวาหักแล้วก็มีแผลถลอกตามลำตัวหลายแห่ง
ส่วนผู้หญิงซึ่งเป็นภรรยาซ้อนท้ายมาก็เลยออกจากรถหมุนตีรังกาครับหมวกกันน็อกหลุด
แล้วศีรษะเนี่ยกระเด็นตัวเขากระเด็นข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิตคาที่
เมืองต้นทราบว่าผู้ตายและคนเจ็บนั้นเป็นสามีภรรยากันนะเป็นชาวมาเลเซียทั้งคู่
รวมตัวกันกับกลุ่มเพื่อนขี่บิ๊กไบท์มา ยี่สิบ คัน เดินทางมาจากมาเลเซียนะครับแบบ
กลุ่มแบบทัวริ่งนะฮะเพื่อจะมุ่งหน้าไปเที่ยวที่จังหวัดตาก โดยทางด้านของนายมยดีบินอับดุลมะนานอายุ หกสิบ ปี
ซึ่งเป็นคนขี่ แล้วก็มีนางซูไลนีบินติมอสนอลซึ่งเป็นภรรยาอายุ ห้าสิบ ปีนั่งซ้อนท้ายมาด้วยนะครับ
พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุก็แน่นอนนะฮะคนขี่ไม่คุ้นเคยเส้นทางนี้
ประกอบกับรถบิ๊กไบท์ก็ขี่มาด้วยความเร็วสูง
โค้งมันโค้งหักศอกเสียหลักหลุดโค้งไปพลิกคว่ำ
จนทำให้มีคนเจ็บและเสียชีวิต
เข้าไปช่วยนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้บอกว่า
ทุกปีครับจะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย
ขับขี่รถบิ๊กไบท์มาเที่ยวในประเทศไทย

ปีนี้หนักหน่อยเพราะว่ามีผู้เสียชีวิต
ซึ่งโค้งนี้นะฮะไม่ชินเส้นทางถ้าขับมาด้วยความเร็ว

กู้ภัยก็มาถึงแล้วก็ช่วยกันประถมพยาบาลคนเจ็บ

ส่วนอีกคนหนึ่งก็เสียชีวิตไปก็ต้องส่งศพไป
ชนสูตรนะครับทางด้านของตำรวจคือพันธุ์ตำรวจเอกสมพร
พุกหอม ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีบอกว่า
คนที่ขี่มานั้นมีใบขับขี่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
พาสปอร์ตเองก็ประทับตาตามกฎหมายของไทยผ่านแดนมา
ตีตาเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับก็ถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่วันที่
สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีนั้นก็ต้องเป็นไปตาม
กฎหมายของไทยนะแต่ก็ยังไม่มีการแจ้งข้อหา
เพราะว่าต้องรอผู้บาดเจ็บรักษาตัวซะก่อนนะซึ่งจะมีการ
สอบปากคำส่วนรถบิ๊กไบท์คันที่เกิดเหตุนั้นก็ถูกเก็บไว้ที่สภ.เมืองสุพรรณบุรี
ซึ่งรถคันนั้นก็เสียหายเพียงเล็กน้อยนะตอนนี้ก็อายัดไว้เป็นของกลางซะก่อนนะครับ